ทางเท้าเป็นทางของคนเดินเท้า

มอเตอร์ไซค์เนี่ยโอ้โหขึ้นบนทางเท้า
แล้วไปเฉียวชนคุณป้าท่านนี้

โอ้โหคุณป้าท่านหันไปทางนู้นเนี่ยคุณ
แล้วคุณป้าจะเดินหันหลังกลับมาแบบนี้
มอเตอร์ไซค์ก็พยายามจะหลบแหละนะฮะ

บริเวณซอยลาดกระบัง สิบสามทับแปด กรุงเทพมนคร
อย่างที่เห็นว่ามอเตอร์ไซค์น่าจะเป็นรายเดอร์ด้วยนะคุณ

ขี่ขึ้นมาบนทางเท้าจนไปชนกับคุณป้าวัยหก

นี่คุณป้าสมพรแซ่โง่นะฮะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้ามกราคมนี้เอง

กำลังยืนรอจะข้ามถนนอยู่เพื่อไปซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งฝั่งตรงข้าม
แต่ทีนี้กำลังจะลงแล้วนะ
กำลังจะข้ามแล้วนะแต่เงินไม่พอ
ก็เลยจะหันกลับไปเอาเงินที่ร้าน

เป็นจังหวะที่มอเตอร์ไซค์มาข้างหลังพอดีแล้วใครจะมีตาหลังไปเห็นเขา
แล้วคุณบอกว่าจังหวะที่มอเตอร์ไซค์กำลังพยายามจะหลบ
จะพยายามจะหลบทำไมคือไม่ควรขึ้นมาบนฟุตป่าตั้งแต่ต้นแล้ว
สุดท้ายล้มทั้งคู่ฮะคุณป้าก็บาดเจ็บนะฮะ
คุณป้านะในใจคิดว่าโอ้โห
รายเดอร์จะมาขอโทษแต่กลับไม่มีคำขอโทษสักคำ

กันแน่ที่ต้องพูดประโยคนี้เพราะว่ารายเดอร์ชนคุณป้านะ
รายเดอร์ดันพูดสวยชิบเลยกู
และยังหันมามองหน้าคุณป้าก่อนจะยกรถขึ้น

หลังเกิดเหตุคุณป้าเข้าแจ้งความไว้ที่สนจรเข้น้อยนะครับ
ตำรวจเนี่ยทำไมรู้ไหมคุณคุณป้าบอกแบบนี้
ตำรวจบอกป้าป้าไปหาหลักฐานเพิ่มเติมมาเอง
ป้าก็โอ้โหถอนหายใจเลยนะ
พอเรื่องนี้แชร์ในโลกโซเชียลคนก็โจมตีตำรวจเหมือนกัน
ยังจะให้คุณป้าไปหาหลักฐานเองเลยเหรอฮะ
คุณป้าบอกได้ฉันไปขอภาพวงจรปิดจากร้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียง
ได้ภาพมาชัดเจนเลยแล้วเอาไปให้ตำรวจนะฮะ
แต่ว่าในภาพมันมองไม่เห็นป้ายทะเบียนรถคันนี้
มันมองเห็นป้ายนะแต่มันแบบไม่ชัดน่ะ

ใครก็ตามอยู่ในเหตุการณ์ใกล้แถวนั้นในวันเกิดเหตุ

ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาใช่ไหม
แล้วถ้าเกิดตรงนั้นจริงจะมีกล้องของตำรวจอยู่นะ
กล้องของตำรวจจะชัดกว่ากล้องของกรุงเทพมหานคร

ใช่ค่ะแล้วมันจะอยู่ประมาณอาทิตย์นึงเจ็ดแปดวัน

จริงก็น่าจะช่วยคุณป้าหน่อยจะได้เห็นป้ายทะเบียนไง

แล้วดิฉันก็เพิ่งมารู้ว่าตำรวจมีกล้อง
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไปขอความช่วยเหลือ
จริงตำรวจก็ควรที่จะเป็นที่พึ่งประชาชนตั้งแต่แรกไหม
ช่วงคุณอริยาเกิดอุบัติเหตุก็ไปควานหากล้องวงจรปิด
วุ่นวายเลยนะฮะ